พูดถึงโปรงลางฮักออนซอนค่ะมีอีกหนึ่งนักแสดงค่ะ
คุณตั๊กกะแตนชนระดาเล่นเรื่องนี้ด้วยค่ะ
แต่ว่าอย่างที่บอกไปนะคะเขาก็แบ่งจัดสรรเวลาดี
ช่วงนี้ก็ไปเที่ยวพักผ่อนนะคะแล้วก็ต้องยอมรับว่าตั๊กกะแตนเนี่ยเขาเป็นคนกระตันยูค่ะ
ก่อนหน้านี้นะคะเราเคยนำเสนอข่าวไปแล้วนะคะ
ตั๊กกะแตนเนี่ยจะพาสองอาจารย์ที่มีพระคุณนะคะในวงการเพลง
ก็คืออาจารย์วสุห้าวหาแล้วก็อาจารย์ยีนศิลาแดงนะคะ
เปรียบเหมือนสมุนคนตัดสายสดือในเส้นทางวงการบันเทิงลูกทุ่งให้เธอเนี่ยค่ะ
ไปเที่ยวไปกินนะคะตามสถานที่ต่างค่ะนะคะ
เพราะว่าคืออาจารย์คือทำงานมาตลอดไม่ค่อยได้เที่ยวค่ะ
ล่าสุดนะคะเธอก็ใจปั้ม
เรียกว่าบอสไม่มีที่ไหนใจปั้มไปกว่านี้แล้วค่ะ
เหมาที่นั่งเครื่องบินนะคะครึ่งลำเลยคุณผู้ชม
พาลูกน้องนะคะช่างแต่งหน้าช่างผมสไตลิตต่างเนี่ยค่ะ

ไปเที่ยวนะคะเรียกว่าเที่ยวสัมผัสน้ำทะเลภาคใต้กันอย่างสนุกสนานเลยล่ะค่ะ
โดยสาวตั๊กกะแตนนะคะก็เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะ
บอกว่าอยากตอบแทนทุกคนนะคะที่ทุ่มเททำงานให้เธอมาตลอดค่ะ
นี่เป็นเพียงแค่น้ำใจเล็กน้อยนะคะ
และพอถามเรื่องน้ำใจเสร็จปุ๊บนะคะคุณผู้ชม

หลายคนนะคะแอบไปเห็นว่ามีหนุ่มซิกแพคแน่นค่ะ

แบบซิกพงซิกแพคแบบผิวพันธุ์มันแบบดูสนิทสนมกันซะเหลือเกิน นะคะ ดูกล้ามเขาซะก่
หลายคนนะคะถามเรามาว่าเป็นใครนะคะ
แต่ว่าตั๊กกะแตนจะตอบหรือเปล่าแล้วทริปนี้มันม่วนขนาดไหน

แปลงให้หน่อยค่ะ
แตนอยากให้กำลังใจพนักงานทีมงานของแตนทุกๆคน
กระซิบถามมาว่าหนุ่มคนนั้นเป็นใคร
ที่แบบว่ามีซิกแพคแล้วก็ถ่ายรูปด้วยใช่ไหมคะ
คนนี้เขาก็มีชื่อว่าผู้กำกับโบ

ฝากทุกคนติดตามนะคะ
อ่านะคะเดี๋ยวติดตามต่อไปนะคะแต่ว่าได้ชื่อมาแล้ว
ผู้กำกับโบ้แต่ว่าใจกำกับหัวใจ
หรือว่ากำกับการแสดงหรือว่ากำกับการเต้นนะคะ
ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะคะ แต่ว่าอู้ลำดีแท้นอ นะคะ เออ
ดูแล้วสบายตาเหลือเกินนะภาพสวยนะคุณผู้ชม